คุณผู้ชมอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ดูแล้วตกอกตกใจเหมือนกัน

ไปเจอกับสิ่งสิ่งนี้อยู่ที่เกาะ

น อืมน่ากลัวมาก
พอออกมาเท่านั้นแหละตกอกตกใจ

คือมันเข้าไปซุกอยู่ภายในพุ่มไม้

ก็เจอกับงูเหลือมตัวเริ่มเทิมนี่แหละครับ

เจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันจับแล้วก็พบว่า มีบางสิ่งบางอย่าง

เขาบอกว่าตอนแรกเอ้ยไข่มันเหรอไข่มันหลุดมาเหรอ

มันไม่ใช่ไข่แต่มันเป็นอุจจาระ

โอ้เห็นเลยนะ
มันก็ตกใจมันก็เหมือนคนอะเนาะ ดีนะ

คนที่เขามาพบตอนแรกเนี่ยไม่ได้โดนกัด

พอหันไปมองดีก็รู้ว่าอ๋อมันคืองูเหลือม
ก็เลยไปแจ้งให้กับเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาจับ
จริงพี่เหลือมเขาคงคิดว่าตรงนี้คือธรรมชาติของเขา
มันเขียวๆเหมือนกัน เหมือนเออเลื้อยมาอ้าวเจอเจอป่าเฉยเลย ก็จริง สุดท้ายมันไม่ใช่ธรรมชาติที่ควรจะอยู่ จ้าเกาะกลางถนนบางทีเลื้อยออกมาจากป่าอาจจะเจอรถอันตรายต่อพี่